คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะนี่เจ้าภาพเมากร่างรัวปืนขึ้นฟ้า
หน้าเวทีหมอลำเลยนะฮะคือเป็นทีมเจ้าภาพนี่แหละฮะ
จ้างหมอลำมาแสดงแต่ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหเมา
ยิงปืนขึ้นฟ้าหน้าเวทีเฉยเลยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนะฮะ
ที่มีการถ่ายกันได้แหมบนเวทีกำลังสนุกสนานเลย
ร้องเพลงอะไรคุณวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ใช่
และมีเสียงปืนดังขึ้นเจ็ดนัดครับคุณผู้ชม

อันนี้เขาเรียกว่าวงแตกไหมคุณ แตกจริงฮะ อ๋อใช่สิ
วงดนตรีนักร้องนักเริงและคนเต้นอยู่หน้าเวทีคนหนึ่งนะ
กำลังสนุกนะฮะสักพักเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นเงาผู้ชายคนหนึ่ง
เสียงปืนมาก่อนปั้งปั้ง และตัวเขาเดินผ่านกล้องตรงนี้พอดิบพอดีนะฮะ
ยกปืนยิงปืนขึ้นฟ้านี่ จังหวะนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แม่จากวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเจ้าภาพครึ่งหนึ่ง
ทุกคนตกอกตกใจกันหมดเลยนะฮะ
ตอนแรกนักแสดงตลกบนเวทียังเล่นมุกต่อด้วยนะฮะ
แต่พอเห็นเหตุมันชุนละมุนด้านล่างเวทีแล้วลุกวิ่งหนีไปหลังเวทีเหมือนกันครับ
ระบุข้อความบอกว่าเมากร่างเก๋ายิงปืนขึ้นฟ้ารัว
ตกใส่คนมันจะเกิดอันตรายจับปรับอย่างเดียวไม่พอต้องยึดใบอนุญาตด้วยนะฮะ
แล้วก็มีการให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าภาพกลางยิงปืนหน้าเวทีหมอลำซะเองเลย
เป็นหมอลำงานบุญกระถิ่นบ้านหัวนาที่หมู่สองตำบลโนนขาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ยิงลั่นจนหมดแม็กซ์เลยโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ลูกกระสุนไม่รู้มันไปลอยมันไปลงที่ไหนเหมือนกันนะครับ
แต่เป็นการกระทำที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งจึงอยากให้เป็นข่าวเตือนภัยสังคม
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราติดต่อประสานไปยังใครรู้ไหมคุณเจ้าของคลิป
เจ้าของคลิปเป็นช่างภาพประจำวงหมอลำประยูนบันเทิงศิลป
เจ้าของคลิปเนี่ยเขากำลังถ่ายอยู่ไงคุณถ่ายการแสดงอยู่นะฮะ
พี่ช่างภาพคนนี้ก็คือคุณอิงน้ำตรีสามสีเล่าให้เราฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่คณะหมอลำกำลังทำการแสดงไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เป็นช่วงการแสดงตลกระหว่างนั้นโอ้โหอยู่ลูกชายเจ้าภาพ
ที่จ้างวงหมอลำมาจัดงาน กลับยิงปืนขึ้นฟ้าซะเอง
โดยที่ไม่รู้สาเหตุเลยนะว่าทำไมอยู่ๆถึงยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ
ไม่รู้ว่าเขาทำเพราะเหตุใดพี่ เขาก็กินเหล้าอยู่ดีกับเพื่อนเขาอยู่ในกลุ่มอยู่หน้าเวทีนะ อืม
แล้วคราวนี้พอหมอลำเขาเล่นช่วงเขาเล่นตลกพอดีพี่
แล้วคราวนี้เขาก็ร้องเพลงอะไรอะวัดครึ่งนึงเจ้าภาพครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึง
ซึ่งมันเป็นเพลงดังอยู่แล้วนะครับในในวงหมอลำที่ว่าไปงานไหนเขาก็เล่นเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ เอ่อพอกำลังตลกกำลังร้องเพลงนี้ขึ้นมาก็อยู่ดีก็ชักปืนขึ้นมายิงเฉยๆเลยครับ เนี่ย
พี่อิงน้ำเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นผมก็ตกอกตกใจเลยมันเกิดเหตุการณ์สักประมาณสี่ทุ่มนะ
หลังเหตุการณ์สงบนะจัดการแสดงต่อเพราะอะไรคุณลูกชายเจ้าภาพเนี่ย
ถูกตำรวจสพพลควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ทีนี้ทางผู้ใหญ่ของงานก็บอกโอเคโอเคอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเขายิงปืนขึ้นฟ้าอย่างเดียว
ดำเนินคดีไปแล้วงั้นพวกเราเล่นต่อได้หมอลำก็แสดงต่อ
ปรากฏว่าพอถึงหกทุ่มมาคุณเที่ยงคืนเอ้าวัยรุ่นในพื้นที่กับต่างถิ่นเนี่ยทะเลาะกันอีกรอบ
คราวนี้กลายเป็นการทะเลาะใหญ่เลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจสั่งยกเลิกการแสดงทันที
แทนที่จะการแสดงจบตีสามตามการว่าจ้างใช่ไหมคุณ
ต้องยกเลิกฮะเที่ยงคืนเพราะมันเกิดเหตุสองครั้งสองคราแล้วนะครับ
ทีนี้ช่างภาพซึ่งเป็นเจ้าของคลิปบอกแบบนี้
บอกว่าอยากให้ฝ่ายเจ้าภาพและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการจัดแสดงหมอลำเนี่ย
ตรวจตราเรื่องของอาวุธให้เข้มงวด
คุณคิดดูชาวบ้านที่เข้าไปชมหมอลำถูกตรวจ
คนที่แสดงหมอลำทุกคนนักร้องนักดนตรีช่างภาพ
ถูกตรวจหมดเลยไม่ให้เอาอาวุธเข้าไป
แต่เจ้าภาพเองทำไมเอาอาวุธเข้าไปได้

ใช่ฮะนี่ก็เลยเป็นเรื่องสะท้อนมานะครับ

อยากรู้เหตุผลของคนที่ก่อเหตุไหมคุณ
ทำไมอยู่ยิงปืนปั้ง
รัวขึ้นฟ้าหน้าเวทีหมอลำทั้งที่คุณเป็นฝั่งเจ้าภาพเองด้วยซ้ำ

เขาหันหลังให้สัมภาษณ์กับเราบนรถนะฮะ

ที่ผมยิงปืนขึ้นฟ้าในวันนั้นเพราะผมโมโห
วงหมอลำไม่ยอมรับทิพย์จากผม
ไปยื่นให้เขา หน้าเวที เขาไม่รับ ทิปจากผม ก็ ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษกับ สิ่งกับ การที่ กระทำ ก็ มันบางท เขาบอกว่าเอ่อเจ้าภาพอะพยายามยื่นให้ตั้งหลายรอบแล้วนะ เออเออ ผม โมโหครับโอ้ทำไม เชิด
ถึงยิงกับผมแบบนี้ ผมโมโหฮะเอาปืนมายิงขึ้นฟ้าเลยนะฮะระบายอารมณ์ฮะเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ ค่ะ
ปืนนี่ก็เอาเอามาด้วยพกอยู่แล้วครับ
ปกติก็ถ้าเดินทางไกลก็ต้องเอามาด้วยอยู่แล้วครับ
แล้วเราก็ดูแลงานดูแลอะไรอย่างนี้ครับ

เราให้เขาแต่เขาไม่รับอย่างนี้ครับ

อาจจะเป็นบทบทของเขา
บทของเขาที่เขาต้องทำ

นี่ผมเป็นขนาดถึงเป็นลูกเจ้าภาพ
เอาทิปไปให้หมอลำไม่เอา
แต่ผมก็ยอมรับผมว่าหัวร้อนใจร้อนนะฮะ
อยากขอโทษสังคมกับสิ่งที่กระทำลงไป

วงหมอลำคือเขายังไม่รู้เหตุผลเลยนะ
ว่าทำไมลูกของเจ้าภาพคนนี้ถึงยิงปืนขึ้นฟ้า
ใช่มันมาจากเหตุผลอะไรนี่พอมาฟังแล้วอ๋อ

ลูกเจ้าภาพคนนี้ก็คือคุณบีนายบีนะ
คนที่ยิงปืนอายุ สามสิบเจ็ด ปี

ตอนที่ดูแลวงหมอลำตอนมาแสดงตอนจ้างมา
ก็พูดจาดีแล้วก็ดูแลพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะ

สรุปก็คือเขาโมโหไม่ยอมรับทิพย์เนี่ยนะครับ
ทีนี้ภูมิกับการสพพลเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบปืนของผู้ก่อเหตุแล้ว
พบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องแต่ไม่มีใบพกพา
หลังสอบปากคำก็แจ้งข้อหาความผิดตามพรบออาวุธปืน
ทั้งเรื่องของการพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ
แล้วก็ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
คุณจะอ้างว่าคุณโมโหเขาไม่รับทิพย์ไม่ได้
แล้วก็จะรายงานพฤติการไปยังนายอำเภอพล
เพื่อให้นายอำเภอซึ่งเป็นผู้มีอำนาจถอนใบอนุญาตปืนเนี่ยนะ
เนื่องจากถือว่าเป็นพฤติการที่ไม่ปลอดภัยนะครับ

งั้นคุณสืบสกุลเวลาคุณไปเป็นพิธีกรอีเวนต์ไหนก็ตาม